สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมใครมีเสื้อกันหนาวอยู่ในตู้หยิบออกมาแขวนรอกันสักหน่อยค่ะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบเราพบข่าวดี
ในเดือนนี้นะคะลมหนาวจะแผ่มารุนแรงในวันที่ห้าธันวาคมวันพ่อนั่นเอง
ในขณะเดียวกันค่ะภาคใต้ยังคงพบฝนตกอยู่แต่ก็น้อยลงเล็กน้อยค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีกค่ะ
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศา
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบหก องศาคลื่นสูง สอง เมตร
ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากทั้งสองฝั่ง
ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่พื้นที่
ริมทะเลคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ระวังอันตรายนะคะจากภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นใครนะคะที่มีเสื้อกันหนาวเอาออกมาค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นอาจจะหนาวจัดได้คุณผู้